คุณผู้ชมคะรอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากการทรงงานบนแผ่นดินจังหวัดพระนครศรียุธยา

หนึ่งในพระราชกรณียกิจนั้นได้เสด็จพระราชดำเนิน
ไปทรงเยี่ยมราษดรที่ประสบปัญหาอุทกภัย
โดยไม่มีรัศดรคนไหนทราบล่วงหน้ามาก่อนเลยค่ะ
พร้อมทั้งยังทรงพระราชดำเนินขึ้นไปประทับบนบ้านของราษฎร
และมีพระราชปฏิสันธารอย่างใกล้ชิดกับราศดรด้วยนะคะ

พระนครศรีอยุธยา เป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยมานานหลายร้อยปี
เนื่องจากเป็นพื้นที่รุ่มรับน้ำ ทำให้บ้านเรือนราษฎรในตำบลต่าง
อย่างตำบลบางชะนีอำเภอบางบาน
ซึ่งเป็นตำบลห่างไกลความเจริญ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อน
นาข้าวสวนพืชไร่เสียหาย
ราษฎรทั้งสองฝั่งแม่น้ำเดือดร้อนหนัก
เดือดร้อน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะโอ้โห ลำบากมาก
ต้องเลิกไงต้องเลิกเลี้ยง
น้ำมันท่วมมันไม่รู้จะทำไง
บางปีท่วมน้อยก็เบาใจหน่อย

อุทธกภัยครั้งนั้นทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงห่วงใยทุกภัยประชาราช
จึงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรตำบลบางชะนี
กระทั่งวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้า
พระองค์ทรงขับรถยนต์ไปพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เป็นการส่วนพระองค์ไปตามเส้นทางถนนลูกรัง
เรียบคลองชลประธานสายบางบานโผงเพง
ในสมัยนั้นถนนหนทางธุรกันดาล
แต่ทั้งสองพระองค์ก็ไม่ทรงย่อท้อ
และยังทรงพระดำเนินขึ้นไปประทับบนบ้านราษฎรคนหนึ่งอย่างไม่ถือพระองค์
หนึ่งในชาวบ้านบางชะนีเล่าว่า
วันนั้นมารดาของเขาได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างกระทันหัน
ส่วนตัวเขาได้นั่งเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทอยู่ใกล้ๆ
จนถึงทุกวันนี้ยังจดจำภาพความประทับใจได้เป็นอย่างดี
เห็นแม่เล่าให้ฟังนะ บอกว่า บ้าน
เรียกคุณป้าหรือคุณยายก็ลืมแล้วนะ
ว่าอยู่ที่ไหน พาฉันไปบ้านหน่อย

ราชนีขึ้นก่อน แล้วก็ในในหลวงท่านขึ้นที่หลัง
เดินไปไหนมาไม่รู้ ไปเยี่ยมราษฎรนั่นแหละ

ท่านถามว่ามีทำอาชีพอะไรกัน
ก็บอกว่า คนแก่ก็ตอบว่าทำไอ้อิดกัน
แล้วก็ทำนากันบ้างนิดหน่อยเป็นบางบ้าน

ก็นึกไปภาวนาในใจนะ ก็คิดถึงท่านน่ะ ท่านเคยมาอะไรเงี้ย เคยขึ้นบ้านเราก็นึกอยู่เรื่อย การเสด็จพระราชดำเนินไปในครั้งนั้น พระองค์ได้ทอดพระเนตรการทำมาหากินของราษฎรที่ประ
กอบอาชีพทำอิฐมอน การทำก้านธูปพร้อมแนะนำให้สร้างบ่อเลี้ยงปลาพระราชทาน ช่วยให้ราษฎรมีอา
พและดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขจนถึงทุกวันนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อราษฎรในจังหวัดพระนครศรีอยุ
ธยา พระองค์ยังพระราชทานผืนน้ำอันกว้างใหญ่ในทุ่งมะขาม
ให้เป็นแก้มลิงในฤดูน้ำหลาก

หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรในช่วงหน้าแล้ง
ทุ่งมะขามหย่องจึงกลายเป็นสถานที่สำคัญ

ให้อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ได้มีโอกาสเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้า
หลังจากพระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวน
ผมได้ทำในสิ่งที่คน คนไทยทุกคนอยากทำ

ก็คือการได้กราบพระบาทท่าน
ท่านรับสั่งว่าสบายดีนะ แล้วก็ขอบใจนะ ก็เป็นเป็นถ้อยคำเพียงสองประโยคที่
ผมคิดว่าจะก้องอยู่ในความรู้สึกเนี่ยตลอดชีวิต
ท่านก็ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ทุ่งมะขามหย่องเนี่ย
น้ำมาท่วมอยุธยาท่านก็ให้ระบายออกทางนี้น้ำก็ลดลง
น้ำไปแล้วนะครับก็มีน้ำเก็บไว้ในแก้มลิงแห่งนี้
เสร็จแล้วท่านก็ได้นำมาปล่อยน้ำจากแก้มลิงแห่งนี้ให้เกษตรกรได้ทำ
และท่านก็มาเกี่ยวข้าวที่เกิดจาก น้ำที่ท่านพระราชทานให้เกษตรกรทำนา
แล้วมาปีห้าสี่ท่านได้เห็นสภาพของพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วม
แล้วหนีอพยพขึ้นมาอาศัยฐานพระราชานุสาวรีย์ของพระสุริโยไทย
เป็นที่พักพิงเป็นที่หลับนอน
ผมคิดว่าความผูกพัน ที่ท่านมีต่อสถานที่แห่งนี้เนี่ย
สมัย กรุงศรีอยุธยาสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย
ก็คือสิ่งที่ ทำให้ท่านตัดสินใจตัดสินพระทัยที่
หรือมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จมาเยี่ยม
พี่น้องประชาชนที่อยุธยาที่ทุ่งมะขามหย่อง
สึกเลยว่าท่านได้จาก ผมหรือจากคนไทยไป
ท่านยังอยู่ในความรู้สึกในความทรงจำของเราโดยตลอดครับ
รอยพระบาทที่ทุ่งมะขามหย่องในครั้งนั้น
นับเป็นรอยประทับบนผืนดินของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นครั้งสุดท้ายของการเสด็จพระราชดำเนิน
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งหมด
ตามหมายกำหนดการและเป็นการส่วนพระองค์เกือบสามสิบครั้ง
ยังนำความปราบปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้
ให้แก่ราษฎรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้มี ดำริมาดีมาก
ตัวนายกเองก็ได้สนับสนุน เกษตรกร
และประชาชนราษฎรและมีทั้งหน่วย นักศึกษาด้วย
ทุกหน่วยที่ไป ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
เราเคยว่า ให้ พันต้นไม้ทุกอย่างด้วย
นะแล้วปลูกแล้วก็ใครมีที่หนึ่งไร่
เราก็จะนำเครื่องจักรเครื่องมือแมคโครไปขุดให้นะคะ
ซึ่งมีทั้ง ผัก พืชผลไม้สมุนไพร
แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย
เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย